ช่วงของการปฏิบัติการกู้ชีพหรือว่ากู้ภัย
เข้าไปทางด้านหน้าของถ้ำในอีกวิธีหนึ่ง

ซึ่งคนที่ไปมีส่วนร่วมสำคัญ
เกี่ยวกับการหาปล่องหาโพรงต่าง

เขาไปช่วยถึงประมาณ สิบสาม คนเขาแบ่งเป็น สอง กลุ่มนะ

ทำให้บริษัทที่เกี่ยวกับการสร้างหนัง

เกี่ยวกับเรื่องของการกู้ชีพกู้ภัย สิบสาม หมูป่า

คือเขาจะไม่แคสต์นักแสดงที่เป็นนักแสดงจริง

สำหรับกลุ่มรังนกเกาะลิบง
เขาบอกว่าเขาจะใช้กลุ่มนี้แสดงจริงเลย

ล่วงหน้าก่อนได้ไหมคะ ทีมงานผู้จัดสร้างภาพยนตร์
เดินทางมาพบตัวแทนฮีโร่รังนกเกาะลิบง

กลุ่มรังนกกลุ่มเก็บรังนกจากเกาะลิบงเนี่ย
กลายเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ในใจคนไทยช่วงเวลานั้นนะคะ
นายอาสานคนขยันผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าตะบนเกาะลิบง
พูดกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ทางทีมงานผู้จัดสร้างภาพยนตร์ติดต่อเข้ามา
เพื่อทำสารคดีและถ่ายหนังเกี่ยวกับเรื่องราว
ที่ที่ทีมรังนกนางแอ่นไปร่วมปฏิบัติการช่วยเหลือทีมหมูป่าที่ถ้ำหลวง
นอกจากนี้นอกจากภารกิจที่ถ้ำหลวงแล้ว
ในสารคดียังจะมีเรื่องราวเสริมเพิ่มเติมเข้าไป
คือวิธีการเก็บรังนกและวิถีชุมชนของชาวเกาะลิบงเพิ่มเติม
โดยทางทีมรังนกบอกยินดียินดีเลยให้ความร่วมมือ
เพราะถือว่าเป็นการไปสร้างเรื่องราวให้ชาวโลกได้รับรู้ไง
ใช่ค่ะแล้วก็ทีมรังนกเขามีบทบาทสำคัญมากนะ
คือเขาใช้มือเปล่าในการที่จะปีนป่ายในการที่จะเก็บรังนก
เพราะฉะนั้นทุกอย่างคือเป็นวิถีชาวบ้าน
แล้วแต่ละคนประสบการณ์ในการเก็บรังนกไม่ต่ำกว่าสิบปี
สูงสุดบางคนคือ สามสิบ ปี
เขาบอกว่าเชือกของการที่เขาลงไปปีนอาจจะแตกต่างจากทีมกู้ภัย
เพราะเขาใช้เชือกเส้นเดียวคุณผูกที่เอวเส้นเดียว
เป็นความชำนาญล้วน

ชาวโลกวิถีชุมชนที่ที่เป็นมารุ่นต่อรุ่น
เราก็ไปสร้างเรื่องราวตรงนี้ให้ชาวโลกได้รู้ได้เห็น
แล้วก็อยากให้เขารู้ว่าที่เราทำอยู่มันเป็นยังไงครับผม
สำหรับทีมงานผู้จัดสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ
เคยสร้างหนังมาก่อนแล้วเกี่ยวกับประเทศไทยนี่แหละ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับร้อยตำรวจโทปราโมท
ตระกูลวังทองรองสารวัตรจราจรสภ.เมืองตรังอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ครับ
เขาโด่งดังในโลกโซเชียลมีเดียบอกว่า

คนในพื้นที่เรียกว่าตำรวจหน้าผี
แล้วท่านเองก็รับบทเป็นตำรวจในเรื่องนั้นจริง
ก็คือรับหน้าที่นี้เองเลย
อยากดูแล้วล่ะว่าหนังเป็นยังไง